ส่วนการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครับวันนี้ทัพนักกีฬาคนพิการของไทยก็ยังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมนักกีฬาบ็อกเซียกวาดเหรียญรางวัลได้ด้วย
ไปติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อรายงานมาจากประเทศสิงคโปร์ครับ
นักกีฬาบ็อกเซียในศึกอาเซียนพาราเกมก็ไม่ทำให้ชาวไทยผิดหวังครับ
หลังจากกวาดรวดทั้งสี่เหรียญทองที่ชิงชัยในวันนี้ครับ
อาเซียนพาราเกมวันนี้นะครับเริ่มกันที่การแข่งขันบ็อกเซียมีชิงชัยสี่เหรียญทองครับ
โดยมีนายโทนี่ตันเคมเยงประธานาธิบดีสิงคโปร์
พร้อมด้วยนางกรอบการวัฒนวรังกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เข้าร่วมชมการแข่งขันด้วย
เจ้าของเหรียญทองพาราลิมปิกที่ลอนดอนมาในรอบรองชนะเลิศ
คว้าเหรียญทองไปครองหลังเอาชนะชิลเวยลุนจากมาเลเซียไป
ก่อนเป็นวัชรพงษ์วงศาที่เอาชนะวรวุฒิแสงอำภา สี่ต่อ สาม
นักกีฬาไทยกวาดรวดทั้งสามเหรียญ
โดยเหรียญทองเป็นของเฉลิมพลตันบุตรครับ
สำหรับพิธีมอบเหรียญมีนางกอบการวัฒนวรังกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในการมอบเหรียญครับ
ทั้งหมดนี้เป็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวของศึกอาเซียนพาราเกมประจำวันนี้นะครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศสิงคโปร์ครับ